สุนัขพันธุ์ที่ดุที่เรารายงานบ่อยก็อะไรอะ
พิษบู ร็อตไวเลอร์ พิษบู บางทีก็มีอเมริกันบูลลี่บ้างก็มี
บางแก้ว ของไทย บางแก้ว
ข้างหลังพี่เบิร์ตน่ะ หมาตัวนี้ร็อตไวเลอร์ผสมบาง ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวตัวไหนตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนู้นนะ ไม่ใช่ตัวข้างบน ตัว

แต่เจ้ารอตไวเลอร์ตัวนี้ชื่อเจ้าโชค
โชคเนี่ยก็ถูกเลี้ยงโดยตาสถาพรตั้งแต่เล็กเลยนะ

เดี๋ยวให้ดูมือตาสถาพรคุณผู้ชมฮะ
ตาสถาพรอยู่ข้างในโดยมีเจ้าโชคอะ

นี่ นี่ตาตาสถาพร นี่ตา

เป็นแผลแบบนี้เราต้องย้อมสีไว้เลยครับ
บ้านของตาสถาพรอยู่ในซอยประชาอุทิศสามสิบสามเขตทุ่งครูครับ

กับชาวบ้านต้องหาวิธีจะเข้าไปช่วย

แล้ว แล้วเจ้าโชคมันก็
เลี้ยงไว้นะกัดไปโอ้โหแผลลึกสองแผลเลยเลือดไหลไม่หยุด
ตาสถาพรก็นั่งอยู่หน้าทีวีครับอยู่กับพื้นเนี่ย
จะเปิดประตูกระจกก็ไม่กล้าครับ เจ้าโชคนี่ดุร้ายส่งเสียง ยังไงนะดอม
ขู่ไงขู่ ไม่ยอมให้เข้าใกล้ครับ แยกเขี้ยวขู่อาสาสมัครแล้วก็ตำรวจ อ๋อโอเค อ่าครับ
ทุกคนก็ต้องคอยเจรจาจะเจรจากับหมายังไงดีวะเนี่ยก็พยายามเกลี้ยกล่อมกับเจ้าโชค
ใจเย็นนะโชคใจเย็นนะ ปล่อยปล่อยเท้ามาเออเนี่ยพยายามเกลี้ยกล่อมก็เห่าปุ๊บออกมาเนี่ย
แล้วก็ยอมปล่อยตาสถาพรให้ออกมาทำแผลก่อนครับ ลูกหลานเองยังไม่กล้าเข้าไปในบ้านเลย
สุดท้ายเนี่ย ต้องโทรตามภรรยาของตาสถาพรที่ทำงานอยู่แถวจุฬาให้กลับมาที่บ้าน
พอเจ้าโชคเห็นเฮ้ยคุ้นหน้าคุ้นหน้า อาการก็เลยสงบลงครับ
จากที่ขู่อยู่ก็ไม่ขู่แล้วครับคุณยายก็เลยเข้าไปในบ้านได้
แล้วก็พาเจ้าโชคไปขังในห้องน้ำก่อนนะเปิดทางให้กู้ภัยไปช่วยตาสถาพรออกมาจากบ้าน

จับหัวมันได้มันจับก็จับมันเลยงับเลยคือเราอยู่กับมันน่ะ จับหัวมันมันก็กัด ก็แฟนก็จับได้ทุกวันแล้ว
ลองจับ เราลองจับ มันก็งับเลย ลองลองจับดู เออมันไม่งับเยอะหรอกงับนิดเดียว แล้วแล้วหมาตัวนี้เลี้ยงมาหลายปียัง
เนี่ยตั้งแต่เล็กอะเลี้ยงเจ้าโชคมาตั้งแต่เล็กตอนนี้สามปีแล้ว
สถาพรบอกรักผูกพันไม่อยากให้เอาไอ้โชคไปไว้ที่อื่นเลยอะ
ให้อภัยนะที่มากัดมือตาเนี่ยให้อภัยเจ้าโชคเสมออยากเลี้ยงต่อฮะ
ที่ผ่านมาเคยโดนเจ้าโชคกัดมาแล้ว แต่ตอนนั้นน่ะเล่นกับมันแรงไปหน่อย

คือบางทีหมามันอยากเล่นกับเราพี่เบิร์ตแต่มันการเล่นของมันเนี่ย

มันคือกัดไง กัดแล้วก็เป็นแผลแบบนี้ฮะ
แต่ลูกหลานก็ห่วงแหละห่วงความปลอดภัยของตาสถาพร
ก็อยากให้หน่วยงานมาเอาเจ้าโชคไปดูแลดีกว่าครับ